เอาละครับเรื่องของกิจกรรมการทำความดีมีอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวจะไปติดตามความคืบหน้านะครับ
จำลองในแต่ละจังหวัดซึ่งตอนนี้แต่ละจังหวัดนั้นเชื่อเหลือเกินก็ว่า
มีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือเพียงแค่การประดับตกแต่งโดยรอบ
เพื่อให้สมประเกียรติเท่านั้นเองนะครับ
และนอกจากนี้นะครับยังมีอีกหลายจังหวัดที่ร่วมกันจัดพิธีอุปสมบทหมู่
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านอีกด้วยนะครับ
เริ่มกันที่แรกนะครับผู้ที่ได้รับเลือกให้เข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่
รวม เก้าสิบเก้า รายครับได้เข้าพิธีบรรพชาที่วัดไสงามธรรมธาราราม
ตำบลดอนมะสังอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวานนี้นะครับ
โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
โดยผู้เข้าร่วมบรรพชานั้น
ก็มีทั้งข้าราชการผู้นำองค์กรพ่อค้านักธุรกิจ
รวมถึงประชาชนทั่วไปในพื้นที่
โดยจะศึกษาปฏิบัติธรรมเป็นเวลา สิบห้า วัน
จนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ครับ
ได้จัดพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่
ที่วัดป่าทรงธรรมอำเภอธวัฒน์บุรี
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยมีพระยานวิราชเจ้าคณะอำเภอธวัฒน์บุรี
เจ้าอาวาสวัดป่าทรงธรรมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ขณะที่นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นผู้ให้โอวาทแก่นาคพร้อมมอบพระไตรและทำพิธีปลงผมนาคซึ่งการบรรพชาครั้งนี้ก็มีผู้เข้า
ส่วนที่วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงจังหวัดน่านนะคะ ก็มีการจัดพิธีอุปสมบทหมู่พระภิกษุสามเณรหนึ่งร้อยแปดสิบสองรูป
ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
โดยมีวัดต่างในพื้นที่เข้าร่วมโครงการ แปด แห่งค่ะ
ซึ่งผู้เข้าร่วมอุปสมบททั้งหมดจะร่วมศึกษาปฏิบัติธรรมในระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ ตุลาคมนี้ค่ะ
ไปกันที่จังหวัดพิจิตรนะครับที่บริเวณหน้าสารกลางจังหวัดพิจิตรหลังเก่า
กลุ่มจิตอาสาเฉพาะกิจพร้อมด้วยตัวแทนข้าราชการและประชาชนช่วยกันปลูกดาวเรือง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้นนะครับ
เพื่อแสดงความจงรักภักดีและแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
ขณะนี้นะครับทางจังหวัดเนี่ยก็เร่งปรับภูมิทัศน์โดยรอบพระเมรุมาตรจำลองให้สมพระเกียรติครับ
เพื่อเตรียมจัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์ของภาคประชาชนในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ครับ
ปิดท้ายกันที่ลานกิจกรรมสามแยกฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูนค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามด้วยการนำดอกดาวเรืองกว่า สามพัน ต้นที่ตอนนี้ออกดอกบานสะพรั่งมาจัดเรียงแปรอักษรเป็นรูปหัวใจพร้อมด้วยหมายเลขแปดและคำว่าพ่อนะคะ ครับ
ขณะที่นักท่องเที่ยวก็พากันไปถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วย
สำหรับชาวบ้านในเขตเทศบาลตำบลฉลุงนั้นต่างรู้สึกผูกพันกับในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นอย่างมากค่ะ
เพราะพระองค์เคยเสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสตูลเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ด้วยค่ะ